คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เป็นเรื่องเศร้ารับวันแม่เลย
คือวันแม่เนี่ยนะลูกชายเพิ่งจะโทรศัพท์ไป
บอกรักแม่อวยพรแม่
แล้วหลังจากนั้นนะเมื่อตอนตีสี่ที่ผ่านมา
มีเบอร์ของลูกชายโทรเข้าเครื่องคุณแม่
ปลายสายไม่ใช่ลูกชายค่ะเป็นกู้ภัย
บอกว่าลูกคุณแม่เสียชีวิตแล้ว
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนท้ายรถบรรทุก
เรามีภาพให้ดูวินาทีที่เกิดเหตุ

เนี่ยค่ะให้คุณผู้ชมเห็นสองจังหวะ

ผู้ชายคนนี้เป็นนุ่มโรงงานวัยสามสิบเอ็ดปี

แต่ท้ายที่สุดเนี่ยเสียชีวิตค่ะ

ช่วงแยกสัญญาณไฟแดงเทศบาลบ้านสร้างที่บางปะอินอายุทยานะคะ
แล้วเราจะให้คุณผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหน่อย
ดูกล้องหน้ารถหน่อยนะฮะ ค่ะ
อันนี้เป็นจังหวะที่เกิดเหตุนะคะ
นี่กล้องหน้ารถคันหนึ่งนะคุณนะเป็นสิบล้อเหมือนกันนะฮะ

เป็นรถที่มอเตอร์ไซค์พุ่งชนแต่ตอนนี้ยังไม่เห็น
มุมแบบนี้ยังไม่เห็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่
จะไปติดไฟแดงอยู่ด้วยกัน
ดูจังหวะนี้ก่อนนี่เริ่มติดไฟแดงอยู่ด้วยกัน
แล้วคุณผู้ชมสังเกตรถคันด้านซ้ายให้ดี
อันนี้กล้องหน้ารถยังไม่เห็นอุบัติเหตุ

นี่ เลย ตอนที่รถ ติดไฟแดงอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะเพราะอะไรล่ะเนี่ย
เป็นรถมอเตอร์ไซค์ของคนตายขี่มา
แล้วก็ชนเข้าที่ท้ายรถแบบนี้ค่ะเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้กล้องจับภาพได้
แล้วก็เห็นจังหวะที่นายวัชราชัยคนขี่มอเตอร์ไซค์ล้มลงไปเนี่ยเห็นไหม

เนี่ยจุดนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงตีสี่ที่ผ่านมาค่ะ
แล้วพอคนขับรถบรรทุกหกล้อได้ยินเสียง
เหมือนกับว่ามีรถอะไรมาชนท้ายตัวเองนี่ลงไปแล้วนะ
โทรแจ้งทางสพบังปะอินสาขาย่อยสินทิวาให้มาตรวจสอบ

ดูเวลาจากกล้องวงจรปิดมันตีสามกว่าใช่ไหมคะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยอายุทยาเนี่ยบอกว่า
หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้โทรศัพท์ของนายวัชราชัยเนี่ยนะ

เพราะว่าดูจากเบอร์ที่มีการโทรออกล่าสุดนี่แหละ
แจ้งให้กับคุณแม่ได้รู้ว่าลูกเสียชีวิตแล้ว

ลูกเพิ่งโทรมามาอวยพรมาบอกรักแม่เนื่องในวันแม่
แล้วแม่ไม่คิดเลยว่าอีกรอบนึงที่เบอร์ลูกโทรเข้ามา
จะเป็นสายของกู้ภัยแล้วบอกว่าลูกแม่เสียชีวิตแล้ว
โอ้โหเรื่องนี้แม่สะเทือนใจเลยนะคะ
เรื่องคดีเนี่ยตำรวจก็ส่งศพของผู้ตายไปชนะสูตร
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดปฐุมธานี
ส่วนคนขับรถบรรทุกหกล้อก็ต้องเชิญตัวไปสอบสวน
แล้วก็หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ